มาดูคนตกท่ออันนี้แบบตกแบบตั้งใจนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็เลยไปมุงดูกันปรากฏว่ามีผู้ชายตกอยู่ในท่อ
ทีนี้ตำรวจมาตรวจสอบปรากฏว่าอ้าวเป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจตามจับเมื่อวันก่อนค่ะ
แล้วก็หนีมุดลงมาในท่อแบบนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่นะคุณดูสิโอ้โหมันเล็กขนาดนี้เข้าไปได้ไง
นี่คือสภาพท่อระบายน้ำภายในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกตำบลบางจาก
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

กำลังมุงดูท่อระบายน้ำในคลองข้างถนนซึ่งมันก็เป็นคลองน้ำเน่าด้วยอะ
เพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

ชาวบ้านตอนแรกก็ตกใจนะโอ้คุณดูสภาพสิคุณดูสภาพสิ
ทุลักทุเลแบบนี้ค่ะชาวบ้านตอนแรกที่ได้ยินเสียงเนี่ยตกใจนึกว่าผีหลอก
แล้วสุดท้ายก็ตกท่อจริงค่ะไปช่วยกันงัดแงะฝาท่อระบายน้ำแบบนี้
มีคนตกท่อโอ้โหพ่อหนุ่มจ๋าดูสิกระหายน้ำแบบนี้นะคะ

เห็นสภาพขึ้นมาตัวดำปีแบบนี้นะคะ
คือหลังจากที่ช่วยมาได้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจสพพระประแดง
ตำรวจก็รีบไปตรวจสอบเพราะคาดว่าผู้ชายคนนี้ที่ตกท่อ
น่าจะเป็นคนเดียวกับผู้ต้องหาที่ตำรวจตามจับก่อนหน้านี้
คือสักประมาณสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนหนึ่งหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจสายตรวจ
แล้วสุดท้ายตำรวจก็นำตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ

เนื้อตัวก็มอมแมมเลอะเปลือเปื้อนแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่ข้อมือที่เราต้องเบลอไว้เพราะว่ามันมีกุญแจมือคาอยู่
ใช่นี่แหละตำรวจเขาก็เลยมั่นใจว่าเป็นคนเดียวกับที่หลบหนี
การจับกลุ่มจากตำรวจสายตรวจก่อนหน้านี้นะคะ
ขึ้นมาก็ต้องนี่แหละเอาน้ำท่าล้างให้แบบนี้
ตัวดำปีแบบนี้นะคะ

เพราะว่าไปอยู่ในนั้นนานหลายชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเอาขึ้นมาแบบนี้

หลังจากนั้นก็สวมใส่เสื้อผ้าให้
คนนี้อย่างที่บอกไปนะคะก็มีกุญแจมือติดอยู่ด้วย
ตำรวจเขาก็เลยมั่นใจว่าพ่อหนุ่มคนนี้แหละ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดำเป็นตอตะโกเลยค่ะ

แต่ตอนนี้ชัดแจ้งเห็นจริงแล้ว

ทราบชื่อต่อมาก็คือนายโสภาอาจสาลีอายุสี่สิบสองปี
พ่อหนุ่มคนนี้เป็นพื้นพื้นเพเป็นชาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาสารภาพบอกว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุกัดมือตำรวจ
หลบหนีลงท่อน้ำทิ้งสาเหตุเพราะว่า คืนเขาเนี่ยบอกว่าเพิ่งเสพยาเสพติดมาแล้วก็ในตัวเนี่ยมียาเสพติดกลัวความผิดก็เลยกัดมือตำรวจขณะที่ตำรวจไปตรวจค้นตัวเขา

ถอดกางเกงที่มียาเสพติดไปซุกซ่อนเอาไว้

หนีไปหนีไปสักประมาณสามร้อยเมตร
นอนอยู่ในนั้นแหละค่ะนอนอยู่ในท่อตลอดทั้งคืน
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
สุดท้ายตัดสินใจไม่เอาแล้วไม่อยู่ในท่อแล้ว
ตะโกนดีกว่าตะโกนเรียกให้ชาวบ้านมาช่วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ชาวบ้านไปช่วยแบบนี้นะคะ
นายโสภาเนี่ยคุณผู้ชมผู้ต้องหารายนี้ที่มุดท่อ
หนีตำรวจไปตั้งแต่เมื่อวานซืนก็คือสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
กระทั่งช่วงเกือบเที่ยงคืนค่ะมีพลเมืองดีก็คือนางสาวคำใหม่
เขาแคนไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าได้ยินเสียงร้อง
คนขอความช่วยเหลือภายในท่อเป็นท่อน้ำทิ้งใกล้กับบ้าน
ก็เลยตอนแรกนึกว่าผีจะหลอกนะ
แต่สุดท้ายพอไปดูเอ๊ะเป็นคนจริงนี่หว่า
ฟังเสียงคุณคำใหม่กันหน่อยนะคะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมท่อนี้เลยโอเคตีห้าครึ่งนะ ตีห้าครึ่ง ฝนตกพอดี แล้วแล้วรู้รู้เสียงผู้หญิงผู้ชายที่
ตอนแรกอะ มันไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่ได้ยินเสียง
ท่ออยู่ในท่อใช่ไหม ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ในท่อแต่ได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยก็นึกว่าผีหลอกอันนี้คือตามจริงคือมันเสียงอะไรแล้วพี่สาวก็ออกมาเฮ้ยนางได้ยินเสียง ไม่ใช่ผีแล้วฮะ
คนนี่แหละ คนนี่แหละ ใช่หลอกด้วยหลอกตำรวจด้วย
เบื้องต้นตำรวจสพพระประแดงค่ะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
หลังจากนั้นก็ต้องนำตัวนายโสภาขึ้นรถแบบนี้
เพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนคดีทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ขัดขืนการจับกลุ่มตอนนี้
ได้มีการสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วด้วยนะคะ
คือเราเห็นในหนังเยอะไงหนังฝรงฝรั่งอะไรอย่างนี้
ท่อแล้วมันหนีได้ท่อเมืองไทยไม่เหมือนท่อเมืองนอกนะ

เราไม่รู้ว่าท่อเนี่ยวางผังเมืองว่ายังไงไหนจะมีน้ำรอการระบายขยงขยะอีก

สุดท้ายไปไม่รอดไปอยู่ได้ไงอากาศก็ไม่มีเหม็นก็เหม็น
สุดท้ายไม่เอาดีกว่ายอมถูกจับกุมดีกว่า

ท่อต่างชาติเขาใหญ่แล้วมันก็เชื่อมโยงไปนู่นไปนี่ก็มุดไปได้นะครับ